พาคุณผู้ชมไปดูศึกชิงเจ้าอาวาสกันหน่อยเคยได้ยินไหมคะ
งงเหมือนกันคือถ้าชิงตำแหน่งยังพอเข้าใจแต่นี่คือชิงเจ้าอาวาสเป็นเป็นบุคคลเป็นรูปเลยใช่ไหม
คือชิงว่าเจ้าอาวาสนี้จะให้เข้ามาในวัดดีหรือเปล่า
คือเรื่องของเรื่องก็คือเจ้าอาวาสที่แต่งตั้งมาใหม่เนี่ยนะคะเป็นคนนอกเอาพูดง่ายๆเลยเป็นคนนอก
และทีนี้ชาวบ้านซึ่งเขาอยากให้พระในวัดเป็นเจ้าอาวาสเขาไม่ยอมเขาก็เลยดึงกันไปดึงกันมาอย่าเข้ามานะ
ส่วนทางฝั่งสนับสนุนก็บอกเข้าไปสิคือผลักกันไปผลักกันมาแบบนี้ ชุลมุนดูคลิปค่ะ
นี่เจ้าอาวาสเด้อไม่ใช่เชือกโอ้โห

จีวรท่านเป็นยังไงบ้างล่ะคะตอนนี้

นี่ค่ะ นี่คือชาวบ้านนะเป็นชาวบ้านซึ่งอาศัยอยู่แถววัดกระทิงอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะ
คือจากที่คณะสงฆ์นะคะพร้อมประชาชนจำนวนหนึ่งได้นำพระครูประหลัดสิทธิชัยวิสุทโธที่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะสงฆ์ก็คือลักษณะเป็นคนนอกให้มาเป็นเจ้าอาวาสคนใหม่ นำใบแต่งตั้งเข้ามาด้วย
แต่ว่าเจอชาวบ้านอีกฝ่ายที่ไม่ยอมให้เจ้าอาวาสองค์ใหม่ได้เข้ามาในวัดอยากให้คนในวัดเนี่ยได้เป็นเจ้าอาวาสบ้าง รวมตัวกันค่ะจับมือทำเป็นกำแพงกั้นไม่ให้เข้ามาได้ส่งเสียงโห่ร้องเป็นระยะนะคะบอกไม่เอาไม่เอาแล้วก็ยื้อกันไปยื้อกันมาแบบนี้นะคะ
ตำรวจทหารก็ต้องเข้ามาระงับเหตุเพื่อไม่ให้มันเกิดการบานปลายอันนี้เป็นช่วงนิ่งนะช่วงนิ่งอยู่นะคะหลังจากนั้นพระเถระชั้นผู้ใหญ่กำนันก็เลยเข้ามานะคะให้สองแนวทางด้วยกันพอพูดคุยไปพูดคุยมาแนวทางแรกเจ้าอาวาสองค์ใหม่ที่คณะสงฆ์เขาแต่งตั้งมาจะเดินหน้าต่อไปไหมถ้าเดินหน้าไปแล้วจะทำวิธีใดสองหยุดไปเลยหาใหม่นี่คือสองแนวทางเรื่องนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นปัญหากันมาเป็นปีแล้วนะคะยังไม่ได้ข้อสรุปและ
เป็นแบบเนี้ยพยายามหาข้อสรุปกันให้ได้มีอยู่สองข้อนะคะย้ำนะคะเจ้าอาวาสองค์ใหม่ทำงานต่อไปและจะทำยังไงสองให้หยุดไปเลยค่ะเอาก็ต้องรอแล้วค่ะว่าการประชุมจะออกมาแบบไหนนะคะ